รักษาความสงบแห่งชาติได้เชิญตัวแทนสื่อมวลชนเข้าพบนะคะ
อย่าเข้าใจผิดไม่ใช่ปรับทัศนคติอะไรนะคะ
ไปพูดคุยทำความเข้าใจขอความร่วมมือสื่อมวลชนค่ะ

อย่านำเสนอข่าวที่ก่อให้เกิดความแตกแยกความขัดแย้งในสังคม
ให้นำเสนอข่าวผลงานของรัฐบาลให้มากขึ้นหน่อย
และวันนี้นะคะที่พักเพื่อไทยได้มีการจัดงานรดน้ำดำหัว

แล้วก็มีอดีตนายกรัฐมนตรีคนไกล
สกายมาอวยพรให้กับสมาชิกพักด้วยค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่พักเพื่อไทยนะคะ
จัดงานรดน้ำสงกรานต์สืบสานประเพณีไทย
มีผู้บริหารแกนนำอดีตสสพรรคเพื่อไทย
นำโดยนายภูมิธรรมวิชยชัยรักษาการเลขาธิการพรรค
อย่างที่เห็นในภาพทุกคนพร้อมใจกัน
ใส่เสื้อลายดอกสีสันสวยงามนะคะ
ก็เข้าไปรดน้ำขอพรนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
นายสมชายวงสวัสดิ์พลตำรวจโทวิโรธเปาอิน
นายโภคินพลกุล นายยงยุทธวิชัยดิษฐ
ก่อนการรดน้ำดำหัวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
สไกด์มาเลยค่ะ อวยพร พูดคุยกับสมาชิกพรรค
ซึ่งก็บอกว่าประเพณีสงครานถือเป็นวัฒนธรรมไทย
ถือว่าปฏิบัติกันมายาวนานเป็นการระลึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่
ขอให้ทุกคนมีความสุขพร้อมกับฝากว่าชีวิตคนเรามันสั้น
ดังนั้นไม่ควรอยู่ด้วยความอิจฉาความโกรธแค้น
แต่ควรสร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
เพราะส่วนตัวอยากเห็นคนไทยมีความสุข
พร้อมฝากว่าเป็นนักการเมืองต้องรักประชาชนค่ะ
จากการเป็นประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะ ใครที่มา
เข้ามาสู่การเมืองไม่ว่าจะโดยการแต่งตั้งเลือกตั้งอะไรก็แล้วแต่ ขอให้เป็นนักการเมือง
เข้ามาทำเพื่อประชาชนและรักประชาชนจริง
นอกจากนี้นะคะสื่อก็ยังถามอดีตนายกรัฐมนตรีอีกท่าน
ก็คือนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์ถามว่าสงกรานปีนี้อยากได้อะไร
นางสาวยิ่งลักษณ์บอกว่าอยากได้บรรยากาศความสุขของคนไทยคืนมา
อยากได้บรรยากาศสงกรานที่ทุกคนมีแต่รอยยิ้มซึ่งกันและกัน
อาจมีความเห็นต่างได้แต่เชื่อว่าคนไทยด้วยกัน
จะรักแล้วก็สามารถประคับประคองบรรยากาศสงกรานนี้
ให้เป็นสงกรานที่อบอุ่นเหมือนทุกปีค่ะ
มาดูในฝั่งของรัฐบาลกันบ้างนะครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พูดถึงกรณีที่โฆษกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกานั้น
เรียกร้องให้ทหารเนี่ยอย่าใช้อำนาจมากเกินความจำเป็น
โดยบอกว่าเรื่องนี้เป็นการทำงานภายในประเทศ
ทหารรู้ว่าควรทำอย่างไรแค่ไหนไม่ได้ใช้อำนาจโดยมิชอบครับ
ด้านพลเอกชาติอุดมติธสิริประธานกรรมการติดตามและตรวจสอบ
การใช้งบประมาณภาครัฐหรือคอตรได้เชิญสื่อมวลชนเชิญภาคเอกชนเข้าพบค่ะ
เพื่อเป็นการขอความร่วมมือช่วยประชาสัมพันธ์แนวทางรณรงค์สำนึกไทยไม่โกง
เพื่อปลุกจิตสำนึกประชาชนให้เกิดความตื่นตัวนะคะ
และรับทราบถึงสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญ เพื่อให้ประเทศตะวันตกเข้าใจอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
เช่นเดียวกันกับพลโทสุชาติผ่องผุดนะครับ
เจ้ากรมทหารสื่อสารในฐานะหัวหน้าคณะทำงานติดตามสื่อของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคส
ช เชิญผู้บริหารและตัวแทนผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลเข้าหารือ
เพื่อขอความร่วมมือให้งดนำเสนอข่าวที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้ง
และขอให้ช่วยประชาสัมพันธ์การทำงานของรัฐบาล รวมทั้งคสช.ด้วยนะครับ